คุณผู้ชมครับข่าวแรกวันนี้ไปดูประเด็นยืดเยื้อ
เรื่องของสุนัขพิษบูที่เจ้าของเลี้ยงเอาไว้ที่คอนโดที่ปฐุมธานี
จริงแล้วก็ควรจะเอาออกได้แล้ว
คือเจ้าของบอกว่าขอเวลาใช่ไหมเพราะว่าแบบสายตาจับจ้องรู้สึกกดดัน
เอาประกาศไปติดก็แล้วเป็นข่าวก็แล้วมีคนเข้าไปพูดไปขอร้องก็แล้ว
ก็ยังไม่ออกวันนี้ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติพาหมาขึ้นรถออกไปทำธุระกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็คือยังปล่อยหมาอยู่เหมือนเดิมเหรอคะ ถูกต้องนะฮะนิติบุคคลบอกว่า
ให้วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะแค่พรุ่งนี้นะถ้ายังไม่ออกจับแล้วนะ อืม
บังคับใช้กฎหมายแล้วย้ำว่ามันมีกฎหมายบังคับมีโทษทั้งจำและปรับด้วยนะครับ
นะฮะพาไปดูบรรยากาศอันนี้อาคารบีนะฮะที่คอนโดเอกธานีคอนโดทาวน์ที่ปทุมเนี่ย
เจ้าของสุนัขพิษบูหกตัวก็ยังคงปล่อยมันออกมาเพ่นพ่านเดินไปเดินมา
ชาวบ้านก็คงหวาดกลัวอยู่นะฮะยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะย้ายไปนะฮะ
แล้วที่เขาบอกว่าเขาไปหาบ้านหลังใหม่แล้วจะย้ายแล้วก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
นะเขายังคงทำทุกอย่างเหมือนเดิมอะนำเจ้าหมาขึ้นรถขับออกไปทำธุระ
แล้วก็พากันกลับมาทั้งคนทั้งหมาเหมือนเดิมตอนแรกชาวบ้านคิดว่าเอ๊ะเป็นการย้ายหมาเองหรือเปล่า
นี่ภาพนี้ก็สามารถเก็บได้นึกว่าจะย้ายไปแล้วนะยังยัง
ขับไปแล้วขับกลับมาเหมือนเดิมครับ อ่าจริงจริงแล้วเนี่ย พาไปเที่ยวเฉย
ประสุทธิ์ของปฐุมเขาเอากรงเนี่ยไปวางไว้แล้วสี่กรงนะ
อยู่บนรถนะฮะเช่นเดียวกันกับทางด้านของ Watchdog Thailand เอง
เดี๋ยวจะไปช่วยขนย้ายเจ้าพิษบูหกตัวออกไปแต่ว่าเจ้าของปฏิเสธไม่ต้องมาช่วย
ไม่ต้องมาย้ายไม่อนุญาตให้ใช้ยาสลบด้วยนะฮะเดี๋ยวฉันทำของฉันเอง
นิติบุคคลก็บอกว่าอ้าวให้โอกาสนะจริงเนี่ย
เราดำเนินการตามที่เราสัญญากันเอาไว้เนี่ยต้องภายในสามวัน
ไม่อยากให้กดดันนะแต่ว่าให้โอกาสแค่พรุ่งนี้วันสุดท้าย
ก็เขาก็ดำเนินการหาหาบ้านอยู่อะค่ะตามระยะเวลาที่เขาขอไว้
ก็คือเป็นพรุ่งนี้วันเสาร์ ก็ทางนิติก็คือไม่ได้ ไป กดดันอะไรเขาเขารับปากแล้วว่าจะ
ภายในระยะเวลาตามที่เราขอ อืม
แต่จะออกหรือไม่ออกหรือไม่ ก็อันนี้เราก็ยัง
ไม่แน่ใจเพราะว่าเราก็คาดเดาอารมณ์เขาไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้ เว้นเว้นที่ให้เขาหน่อยนึง
ทางด้านของเทศบาลตะบนบางภูนนะฮะก็ได้มีการนำคำสั่งระงับเรื่องของเหตุรำคาญ
ไปติดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะเนื้อหาใจความก็คือ
ห้ามไม่ให้เลี้ยงสุนัขในที่พักอาศัยที่เป็นห้องชุดที่นี่
เนื่องจากว่ามันมีกลิ่นเหม็นเสียงดังรบกวนคนอื่นเอาไปติดเอาไว้แล้ว
แล้วก็แจ้งเจ้าของพิษบูแล้วไอ้ที่ชื่อคุณเค้กเนี่ยนะ
ก็รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะครบกำหนดแล้วคุณต้องย้ายนะ
เคลื่อนย้ายออกไปจริงวันนี้มันคือวันสุดท้ายนะ
วันนี้คือวันสุดท้ายตามกำหนดสามวันก็ยังไม่ได้ออกไป
ซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้ถ้ายังเห็นเจ้าสุนัขยังอยู่ที่คอนโด
แล้วไม่ยอมย้ายออกไปเนี่ยเขาจะดำเนินการให้ตำรวจมาจับแล้ว
มีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินสองหมื่นห้าพันบาท